ในจอกลายมาเป็นคู่จริงในใจแล้ว
ที่พูดนี้ก็คือน้องโหนธนากรกับนางเอกหน้าหวานน้องเจด้านั่นเองค่ะ

แคปชั่นหวานหยดเลยฉลองวันครบรอบเจ็ดปีค่ะ

แต่งงานกันเลยก็ดีนะคู่นี้

เพราะว่าล่าสุดหนุ่มโหนบอกกับพี่แจ๊กกะรีนบันเทิงไทยรัฐว่า
ไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ของน้องเจด้ามาแล้ว
ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมจัดงานวิวาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรือนหอสินสอดทองมั่นรวมไปถึงเลิกแต่ง
แต่จะเป็นวันไหนยังไงไว้สรุปลงตัว

ผมเนี่ยอยากมีลูกแล้วด้วย
แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เข้าใจ
หวงไม่แอนตี้แล้วก็ยินดีกับทั้งคู่

ไปฟังหนุ่มโหนเปิดใจข่าวดีนี้หน่อยค่ะ
ก็คุยกันแล้วครับก็คุยกับทางทางเรากับทางเขาก็ได้คุยกันแล้วเรา
เรามั่นใจแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเรามั่นคงที่จะดูแลเขาได้
เราก็อายุมากขึ้นทุกวันผมกับเขาเนี่ย รู้จักกันมาหกปีแล้ว
แฟนคลับก็อยู่ด้วยกันมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว
ก็เลยแบบเข้าใจซึ่งกันและกัน
ร่าวน่าจะเป็นปีหน้าไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็แพลนไว้ว่าอย่างนั้นครับ
แล้วอยากมีน้องเลยไหมคะหรือว่าอย่างไรครับ
พี่แจ๊กกะรีนมาพอแจ๊กกะรีนรู้ปุ๊บโลกรู้ปั๊บ เอองั้นเดี๋ยวรอดูนะคะ รออัปเดตกับพี่แจ๊กกะรีนกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ